น้องหนูผู้ใหญ่ด้วยนะครับ

ปรากฏว่ามันมีกิ้งกืออยู่ในรองเท้า
คือไอ้กิ้งกือเนี่ยมันอาจจะเออก็ไม่เท่าไหร่มั้งกิ้งกือ
ไม่ใช่งูตะขาบอะไรพวกนี้แต่น้องเขาแพ้ครับทุกผู้ชมครับ
ดูเท้าของน้องเขานะฮะคือน้องเขาแพ้กิ้งกือนะครับ
มันซุกอยู่ที่รองเท้านะครับแผลจนแผลฮะ
คือคุณพ่อเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
บอกว่าเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
ขอเตือนอุทาหรณ์นะครับก่อนใส่รองเท้าควรเคาะดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
นี่ดีนะที่เป็นกิ้งกือนะฮะ แต่เพราะเอิญลูกสาวแพ้พอดีนะครับค่ะ
ส้นเท้าข้างขวานะครับแพ้แบบเหมือนรอยไหม้อะ
แบบถูกไฟเผาเลยฮะน้องคนนี้นะครับก็พาไปโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ
คุณหมอก็ช่วยทำแผลให้นะครับพันผ้ามานะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้า ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับบ้านพักในจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ที่โพสต์เนี่ยเป็นคุณพ่อของน้องนะครับน้องอายุเจ็ดขวบนะฮะ
คุณพ่อชื่อเอกศักดิ์นะฮะเราก็ไปเจอมานี่กิ้งกือตัวนี้
เห็นไหมกิ้งกือนะครับถ้าคนไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรก็เหยียบก็โดนไป
ทีมข่าวของเราให้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่ากิ้งกือก็จะมีกรดอยู่ในตัว
เอาไว้สำหรับย่อยอาหารแล้วพอเวลามันตกใจมันจะปล่อยกรดอันนี้ออกมา
ดังนั้นถ้าไปโดนมันตอนมันตกใจเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผิวของเด็กเด็กอะค่ะ
ก็จะเกิดลักษณะแบบนี้ได้เป็นรอยไหม้
พอโดนปุ๊บมันปล่อยมาเลยใช่ไหมนี่นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
น้องก็โดนเข้าไปนะครับคุณพ่อบอกว่า
คือมันคงจะเข้าไปนอนขดอยู่ในรองเท้าของลูกนั่นแหละนะครับ
ตอนนี้ลูกก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะลักษณะอาการเป็นผื่นแดงนะครับ
ตอนนี้นะฮะก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับตอนที่ได้รับแจ้งมาเนี่ย
คือภรรยาเนี่ยบอกว่าเช้าเมื่อวานเนี่ยมีกิจกรรมภาระที่โรงเรียน
ทุกครั้งก็จะบอกลูกว่ายังไงเคาะรองเท้าก่อนนะ
แต่เมื่อวานนี้ก็รีบหน่อยฝนมันตก ตอนจะออกจากบ้านนี่ฮะที่เก็บรองเท้าอย่างนี้นะครับ
ก็เลยไม่ได้เคาะลูกก็ใส่รองเท้าไปโรงเรียนนะครับ
พอกลับมาลูกบอกเนี่ยเจ็บที่เท้าให้ดูตกใจรีบพาไปหาหมอนะฮะ
ส่วนกิ้งกือเนี่ยมันตายไปแล้ว ใช่ นะฟังคุณพ่อหน่อยแล้วกันนะครับ เออเนี่ยน้องยังต้องพันแผลอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ในรองเท้าหนูหนูตอนที่จริงหนูจะเคาะก่อนแต่คือว่าวันนี้หนูลืมเคาะก็เลยหนูไม่รู้เขาว่าตอนที่หนูใส่รองเท้า
ไปมันเหมือนมีอะไรดุกอยู่ในเท้าพอพอหนูออกมามันหนูเจอหนูเจอกิ้งกือไม่เจ็บมันไม่มันไม่เป็นอะไรเลยเฉยๆ แล้วมัน

เราได้คุยกับคุณพ่อแล้วเลยให้ฟังเสียงลูกสาว
ใช่เหมือนมีอะไรดุ๊กอยู่ในเท้า

ก็เหมือนที่คุณพ่อน้องบอกโชคดีมันเป็นแค่กิ้งกือ
ใช่ค่ะดิฉันยังเคยเลยใส่รองเท้าผ้าใบค่ะรองเท้าที่ออกกำลังกาย
แล้ววันนั้นลืมใส่ถุงเท้า ก็ดุ๊กอยู่ในรองเท้าเหมือนกันค่ะ อ่า
แมลงสาปเป็นตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ไม่มีพิษแต่น้ำตาไหลเลยค่ะเพราะกลัว
จริงตรงนี้ต้องระวังนะใส่รองเท้าต้องดูดี